ต้องบอกว่าช่วงนี้นะคะมันช่วงล็อกดาวน์เนาะ
หลายคนอยู่บ้านเนี่ยค่ะทำให้ผลงานของพระเอกเหล่านี้ค่ะ
เริ่มจากคนนี้นะคะพระเอกขวัญใจใครหลายคนอุ้ยกรี๊ดเลย

เสียงฉันผิดจริตไปเลยนะคะ

เพิ่งลาจอไปกับละครรีลันคุณผู้ชม

ฉันดูประมาณหลายรอบแล้วแต่ก็สนุกทุกรอบคุณผู้ชม
ต้องบอกว่าเรตติ้งถล่มทลายจริงนะคะ

เรตติ้งพุ่งไปโอ้โหอยู่ที่ สี่จุดเก้า ค่ะ

ส่วนรุ่นน้องร่วมช่องนะคะคุณไม้พัทรเดชนะคะ

ตัวเลขก็อยู่เรตติ้งนะคะอยู่ที่สามปลายๆตลอดละค่ะในขณะ
ที่ธันวาสุริยจักรนะคะอวดความหล่อ

หลงกลิ่นจันทร์คุณผู้ชมนะคะ
คนติดงอมแงมค่ะเรตติ้งพุ่งสูงไปที่

ใช่ค่ะจากวิกช่องเจ็ด

ไปพระรามสี่กันหน่อยคุณผู้ชมอันนี้ก็ไม่น้อยหน้า

แบบนี้ค่ะสองพระเอกหน้าใส

เล็กธิรเดชและกระทิงขุนนรงค์ค่ะ

สลับชะตาไปได้เรียบร้อยเลยนะคะ

ข้นทำให้ช่วงละครออกอากาศ

ทะยานสูงใกล้แตะเลขสี่เลยนะ
แต่ตอนจบก็ไม่แผ่วค่ะไม่ผิดหวัง
เรตติ้งก็ปิดท้ายไปได้แบบตัวเลข

กับบทบาทหัวหน้าป่าไม้นะคะพร้อมกับเรื่องราว
สนุกอารมณ์ดีผสมเกร็ดความรู้

เรตติ้งก็พุ่งหนุนแตะไปเลขสี่เลยค่ะ

แดนเลิฟนี่ไงน้องพีคกองทัพ
ลูกของนี่พ่อปราบยุทธพิชัยค่ะ

ฝีไม้ลายมือทางการแสดงถือว่าดีนะคุณนะ
แล้วก็ประกบคู่กับเบลล่ารานีแบบนี้
เปิดมาตอนแรกนะพุ่งไป สองจุดหก แล้วนะ

เชื่อว่าละครสนุกน่ารักแบบนี้
น่าจะถูกใจคอละครแน่นอนนะคะ

ค่ะเหมาะกับพี่แจ๊กกะรีนมากเลยนะคะ
เล่นแล้วก็ดูแล้วก็เพ้อ

นักแสดงแต่ละคนเนี่ยแสดงดีแล้วก็เนื้อหาก็เข้มข้นนะคะ